มาทุกรูปแบบยิ่งช่วงนี้หลายคนได้รับผลกระทบจากโควิด

แล้วอาจจะคิดสั้นตั้งสติไม่ได้ไปทำอะไรพลาด
เพราะว่ามันมีโจรไปขโมยเงินจากตู้
ที่เป็นพวกเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ
ผู้ประกอบการที่ขอนแก่นบอกว่าเจอกันเยอะเจอกันหลายรายมากเลย
แต่ล่าสุดจับได้แล้วนะคะไปดูกัน
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ก่อนเลยนะคะ
นี่คือหอพักที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่น

ขับรถจักรยานยนต์มาจอดที่หอพักแล้วก็มาที่เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
ไม่ได้มาซักผ้าค่ะแต่เขาพยายามงัดแงะเอาเงินที่อยู่ในตู้เครื่องซักผ้าเนี่ยออกไป
แล้วที่เห็นนี่นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรก ค่ะ
เขาทำจนช่ำชองทำชำนาญเพราะตะเวนไปงัดแงะมาหลายที่
นับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาคมจนถึงปัจจุบัน
เขาบอกว่าทำแบบนี้ได้เงินไปหลายหมื่นเลยนะ
จำได้ไหมเราเล่าข่าวเกี่ยวกับคนงัดตู้หยอดเหรียญซักผ้าเนี่ยบ่อยมาก

ล่าสุดเนี่ยค่ะตำรวจก็สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้แล้ว
ชื่อนายจีรเดชกาบแก้วอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยค่ะคนนี้
จับได้แล้วก็พามาทำแผนนะคะ จับได้ที่ไหน อืม
จับได้ที่หอพักแห่งหนึ่งในตะบนบ้านเป็ดนี่แหละ
ตำรวจก็สืบสาวราวเรื่องไปสอบถามคนใกล้เคียงอย่างภรรยาของผู้ต้องหาคนนี้
ภรรยาบอกว่าหนูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันไม่รู้เลยว่าสามีไปทำอะไร
รู้แต่ว่าช่วงหัวค่ำเนี่ยนะคะ สามีมักจะขี่รถจักรยานยนต์ออกจากหอพักไป
ไปช่วงหัวค่ำบ้างไปกลางคืนบ้างบอกว่าจะไปทำธุระบ้างเอ่ย
บอกว่าจะไปหาเพื่อนเพื่อหางานทำบ้างเอ่ยก็อ้างกับภรรยาแบบนี้นะคะ
แต่ พอไปสอบถามกับคนร้ายคนร้ายเขาก็สารภาพว่า
เพราะว่าผมตกงานมา สามสี่ เดือนแล้ว ผมไม่มีเงินซื้อข้าวซื้ออาหารให้ลูกเมียกิน
หนทางทำมาหากินช่วงนี้ก็ไม่มีใครจ้างงานด้วย
ผมก็คิดอะไรไม่ออกก็เลยตระเวนขี่รถจักรยานยนต์ลักทรัพย์แบบนี้
คุณผู้ชมโอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากจะให้เกิดขึ้น
เราเข้าใจว่าหลายคนลำบากแต่อยากจะให้ตั้งสตินิดนึงว่า

ถ้าไม่มีจริงก็อยู่เท่าที่มันมีเพื่อนบ้านอาศัยได้ไหมยังไง

ถ้าทำแบบนี้นอกจากจะไม่มีกินแล้วเนี่ย
ลำบากลูกเมียลำบากคนรอบตัวด้วยนะคะ
ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนฝ่าฟันวิกฤตไปให้ได้
อีกอย่างที่ต้องฝากเตือนก็คือเจ้าของผู้ที่ประกอบการเรื่องของตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ
เป็นไปได้นะตื่นเช้ามาในช่วงกลางวันเก็บไว้เถอะ

ให้มันเป็นก้อนใหญ่เพราะถ้าเกิดเสียไปมันกลายเป็นก้อนใหญ่แล้ว

ยังไงก็กันตัวเองเอาไว้ก่อนแล้วกันเนอะ